ไปต่อที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งตีหนึ่งตีสองไม่หลับไม่นอนครับเมากร่างและส่งเสียงดัง
รปภก็ไปตักไปเตือนคุณผู้ชมแต่คนกลุ่มนี้ไม่ยอมนะฮะมีการด่ากลับและบอกว่าใครแน่ก็มาเรียกมาได้ทุกสำนักเลยครับ
ตีผมอะ เออไม่ตีเราไม่ตีเราพี่กลับ พี่ขู่ขนาดนี้ ผมขอโทษ หยอกหยอก
ษขอโทษแล้วพี่กลับไปตอนนี้เลย ครับ รถผมใส่ รถผมนี่แหละ รถฉันนี่แหละทำไม ประมาณทำได้อยู่คุณ
จากคลิปนี้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นรบพอชื่อว่านายวิโรธหงสำโรงครับ
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีก็ต้องการจะเข้าไปห้ามปราม
ร้องขอให้หยุดนะฮะเพราะว่ามันมีการส่งเสียงดังชาวบ้านเขาก็นอนไม่ได้
สุดท้ายก็มีการท้าทายโต้เถียงกันคนกลุ่มนี้ขับรถตู้เปิดเพลงเสียงดัง
รบกวนคนในหมู่บ้านแถมต่อว่าคว่างปลาสิ่งของใส่บ้านของคู่กรณี
ที่ไปแจ้งรอปภด้วยนะฮะก่อนที่รอปภหมู่บ้านจะเข้ามานะครับ
เหตุแต่ก็ถูกกลุ่มคนกลุ่มนี้ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและรุนแรงนะอีกคลิปหนึ่ง
ลักษณะเหมือนจะมีการทำร้ายร่างกายกันคุณผู้ชมครับนะฮะทีนี้เนี่ยด้านเจ้าของบ้าน
ที่ร้องเรียนมาในคลิปนี้เราเห็นมีการเหมือนจะมีการทำร้ายร่างกายกัน
เจ้าของบ้านเนี่ยเอาคลิปนี้มาบอกกับผู้สื่อข่าวเพราะเกรงว่าจะมีอันตราย
จากว่าคนกลุ่มนี้เขาบอกว่ารู้จักกับนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ตำรวจ
มาตรวจสอบแล้วแต่ว่าตำรวจก็ไม่ได้มีการทำอะไรกับคนกลุ่มนี้เลย
ไม่รู้ว่ามีอิทธิพลขนาดไหนขณะที่พี่วิโรธซึ่งเป็นรบพอเองที่เข้าไป
ห้ามปรามแล้วก็ระงับเหตุก็บอกว่าตอนเข้าไปถึงอะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่า

แต่คู่กรณีก็มาเหยียดหยาม
ขออภัยนะฮะเขาเขาด่าผมว่าทำไมต้องมาเสือก
อันนี้ที่รบพอถูกด่านะนะครับ
พร้อมถ้อยคำที่หยาบคายรุนแรงกลับมา
แล้วผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์ที่มากับรถตู้

นะฮะผมก็เลยไปวิทยุบอกหัวหน้า

แต่ชายคนที่เมาที่อยู่ข้างกันเนี่ย

แน่จริงให้ยกมาทุกสำนักเลยเขาไม่กลัวหรอก
เหตุการณ์นี้เขายืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับคนกลุ่มนี้มาก่อน

แต่สาเหตุอาจจะมาจากเพื่อนของคนกลุ่มที่มาด้วยกันเนี่ยไม่พอใจ
ซึ่งแล้วมีการไปแจ้งรับประพอมาไปแจ้งตำรวจมา
คิดว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่พอใจไปข่มขู่อะไรแบบนี้

ซึ่งที่ผ่านมาหมู่บ้านนี้ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อน
เดี๋ยวคงให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าจริงเท็จมันเป็นอย่างไรนะครับ